เรื่องของโควิดช่วงนี้ระบาดหลายคนหวาดกลัวหวาดระแวง
แต่โจรมันไม่ระแวงค่ะมันใช้โอกาสนี้นะคะ

บ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ธัญบุรีปฐุมธานีหกหลังรวด

ที่เป็นกรรมการหมู่บ้านเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
แล้วก็ได้มีการวิเคราะห์พฤติการของคนร้ายเนี่ย
คนร้ายเข้าไปขโมยบ้านหกขออภัยนะคะ
ของที่อยู่ในบ้านหกหลังติดกันในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีเนี่ยเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
เขาก็บอกว่าหลังแรกที่มันปีนเข้าไปเนี่ยมันปีนจากกำแพงบ้าน
แล้วก็เข้าที่ประตูด้านหลังไปขโมยโน้ตบุ๊กสองหมื่นบาท
ได้เงินสดไปอีกสามพันบาทนอกจากนี้ได้มีดปลายแหลมในห้องครัวอีกหนึ่งเล่ม
แล้วก็เข้าไปขโมยของบ้านซึ่งอยู่ติดติดกันอีกสองหลัง
ส่วนสามหลังมันก็ปีนเข้าไปแต่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรเข้าไปนะคะ

โดนทั้งหมดกี่หลังพี่วันห้าห้าหลังเลยนะ เข้านี่ คำว่าคำคำว่าคำว่าเข้านะ เข้านี่นี่นี่นี่นี่อันนี้เข้าไปถึงในบ้านเลย หมดทุกหลัง ติดกันหมดทุกหลังเลย เจ้าโจรรายนี้
พฤติการของมันที่ทำล่าสุด

ก่อนหน้านี้เคยเข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้ว
มีนาคมค่ะเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านพัก
ทั้งที่เจ้าของบ้านยังหลับอยู่ในบ้านอยู่เลย
ตอนนั้นได้เงินไป สามพัน บาท แล้วก็หน้ากากอนามัยสิบแผ่น
ยังนะยังนะยังทำความชั่วความเร็วเนี่ยนะคะ
ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
ซึ่งการกระทำของคนร้ายถือว่าเป็นการซ้ำเติมชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ทางสารวัตรสอบสวนสพธัญบุรีเปิดเผยว่าประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บลายนิ้วมือแฝงและชุดสืบสวนตอนนี้
ออกหาเบาะแสติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายอยู่
นะคะก่อเหตุสองครั้งรวมแล้วก็เนี่ยทำไปแล้วเจ็ดหลังค่ะ